มาค่ะคุณผู้ชมค่ะดูเวลาตอนเที่ยงแบบนี้อู๋อยากพาคุณผู้ชมอยากชวนคุณผู้ชมค่ะไปพร้อมกันเลยนี่เที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทยจัดมาให้ค่ะใช่แล้วก็วันนี้นะพาไปเที่ยวพาไปพายเรือแคนูพาไปกินกินเนี่ยมันเลิศขนาดไหนเดี๋ยวต้องรอติดตามแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะงานขึ้นบ้านใหม่
เป็นงานขึ้นบ้านใหม่แบบชาวเขมรสุรินทร์ มันแตกต่างจากการขึ้นบ้านใหม่แบบที่เราเห็นยังไงต้องไปดูค่ะ ครับโอ้โห งานนี้ สาวๆทั้งนั้นเลย และอีกอย่างเมื่อกี้เขาเหวี่ยงแหทำอะไรฮะ โอ้โ ห
ใช่มันเป็นสัญลักษณ์ความอุดมสมบูรณ์ไงคุณแหเนี่ยให้มีกินมีใช้ตลอดไปแล้วนี่ดูบรรยากาศสิคะ
โอ้โห ชื่นมืดนะ ใช่แล้วนี่เขาถืออะไรมาบ้างขันเขินพวกเครื่องใช้สอยในบ้านต่าง
เต้นไปตามจังหวะเพลงมาแบบนี้เลยอะค่ะเนี่ยแล้วก็อย่างที่บอกแหเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ความอุดมสมบูรณ์
นี่เป็นสีสันนะคะการแห่ขึ้นบ้านใหม่แบบชาวเขมรสุรินค่ะ
มันจะได้แบบสนุกสนานคึกคักนะคะ
บรรยากาศแบบนี้คุณผู้ชมอยู่ที่หมู่บ้านโนนจิก

ฟังเสียงเขาหน่อยฮะ
นี่หมู่บ้านนนจิกที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ก็เป็นพิธีของชาวเขมรสุรินนั่นแหละ
เขาจะเริ่มแต่เช้าแล้วนะแห่รอบบ้าน

เพราะอะไรรู้ไหมเขาเชื่อว่าแมวคือสัญลักษณ์นำโชค

เขาก็จะมีการทำพิธีล้างเท้าก่อนขึ้นบ้านใหม่

มีหมงมีหมอนี่คุณยายแข็งแรงกันทุกคนเลยนะฮะ

ไปขึ้นบ้านใหม่ไปทำบุญกับบ้านเขา
ดีใจกับบ้านเขาแล้วนี่พาไปกินกันบ้างดีกว่าคุณ

เดี๋ยวนี้แต่ละร้านแต่ละร้านมีเมนูสูตรนี้ทั้งนั้นเลย

โอ้โหร้านนี้มีทั้งเตี๋ยวกัญชาเครื่องดื่มกัญชานะฮะ
เขาบอกโอ้โหร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเฮกัน

เฮกันกันกอไก่มหาอากาศยอหญิงนะฮะ

ของตำบลหนองจบกอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
น้ำซุปร้อนของร้านใส่ส่วนผสมของกัญชา
ทางร้านคิดสูตรขึ้นมาเอง

ก็มีการวางใบกัญชาสดไว้ในชามก๋วยเตี๋ยว
เพื่อให้ลูกค้าถ่ายรูปแล้วก็รับประทานฮะ
คือเขาเลือกมาเฉพาะส่วนของต้นที่มันทานได้นะคุณนะ
คือส่วนใบโอ้อันนี้แน่นมากเลยค่ะ
อันนี้แน่นมากเดี๋ยวจะเด็ดบางบนชามก๋วยเตี๋ยวเลยนะฮะ
อกจากนี้ยังมีเมนูเครื่องดื่มผสมกัญชาแบบแปลก

ดื่มแล้วชื่นใจกระชุ่มกระชวยแบบนี้นะฮะ
อย่างที่บอกไปแต่ละร้านแต่ละร้าน
ก็จะมีกัญชาเป็นส่วนผสมนะฮะ
ใช่ค่ะแหมหลังจากที่กินก๋วยเตี๋ยวไปแล้วใช่ไหม
พาไปต่อเลยค่ะลูกชิ้นซะหน่อยเป็นไง

มันต้องมีส่วนของกัญชาอยู่ด้วยแบบนี้

ลูกชิ้นมันมีส่วนผสมของกัญชาอยู่

ใครชอบลูกชิ้นลวกจิ้มน้ำจิ้มเด็ดเนี่ย

หนึ่งฤทัยคนสวย
นี่เขาขายทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสองทุ่มเลยนะคะ
พายไปก็ชื่นใจไปเพราะอะไรคุณ
นี่เขาบอกว่านักท่องเที่ยวทำไมสวยแบบนี้
เมื่อกี้เห็นรอยยิ้มเราก็ชื่นใจแล้วนะฮะ
แล้วก็ดูบรรยากาศข้างทางเนี่ยโอ้โหมันสวยชุ่มฉ่ำมากเลยนะครับ

เผื่อคุณผู้ชมอยากจะไปพายเรือแคนูสำรวจเส้นทางตรงนี้กันหน่อย
เป็นเส้นทางการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ทางน้ำ
ของแม่น้ำตาปีจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ระยะทางในการที่ท่านจะได้ไปพายเรือแคนูก็คือเจ็ดกิโลกว่า
บรรยากาศสองฝั่งแม่น้ำได้ชมความงดงามของธรรมชาติแบบนี้
เขียวชะอุ่มแบบนี้และยังมีวิถีชีวิตของชุมชน
ผ่านตำบลนาเขลียงตำบลนาแวร์ตำบลไม้เรียง
แล้วก็ไปนอนกลางเต็นต์พักแรมเพื่อชมทะเลหมอก
บนยอดเขาศูนย์ยามเช้าคุณ
โอ้โหเป็นกิจกรรมที่ครบจริงครบเครื่องจริง
รอให้คุณผู้ชมได้ไปเที่ยวนะฮะย้ำกันอีกที
เส้นทางการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ทางน้ำของแม่น้ำตาปี
จังหวัดนครศรีธรรมราชเขาบอกโอ้โหหลายคนลองลุกบ้าง
ลุกจากโต๊ะทำงานคุณทำงานกันเหน็ดเหนื่อย
ลองลุกจากโต๊ะทำงานไปพักผ่อนหย่อนใจกันบ้าง
ไปซึมซับพลังนะเขาเรียกว่าซึมซับพลังจากธรรมชาตินะฮะ
แล้วดูสิไปพายเรือแคนนูนแบบนี้ได้ออกกำลังกายแบบทุกส่วนเลย
ใช่นะฮะส่วนเรื่องของกัญชาต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ไว้ก่อน
การผสมกัญชาในอาหารเครื่องดื่มตอนนี้กรมอนามัยออกมาประกาศคุมร้านค้า
ห่วงว่าลูกค้าจะกินเกินขนาดแล้วนะ
คือเขาบอกว่าให้แสดงข้อมูลปริมาณใบกัญชาที่ผสมอยู่
แล้วก็ต้องมีคำเตือนสำหรับคนที่แบบเป็นโรค
เพราะตอนนี้มันเริ่มมีเคสแล้วนะในอาหารในเครื่องดื่มอะไร

เดี๋ยวข่าวนี้เรามีให้ติดตามรายละเอียดกันด้วยนะครับ ค่ะ